นั่งรออยู่แล้วพร้อมจะเล่าข่าวบันเทิงให้คุณผู้ชมฟังกันแล้วนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม
เช้านี้เช่นเคยนะคะเจอกับเชอรี่มาพร้อมข่าวบันเทิงกันอีกแล้ว
ต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีทองของภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ

การันตีคุณภาพทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอีกแล้วนะคะ
จากเวที ชมรมวิจารณ์บันเทิงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ต้องบอกอีกเลยนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่พลิกโผล่จริงค่ะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องที่สี่ของภูมิกับขวัญใจเด็กแนวอย่างเต๋อนวพล
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
วาดรางวัลใหญ่จากเวทีประกาศรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ของชมรมวิจารณ์บันเทิงไปนอนกอด
ได้สมใจหกรางวัลรวดค่ะได้
แก่รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลสมรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลนักแสดงนำชายและหญิงยอดเยี่ยมค่ะ รวมไปถึงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะเรื่องนี้ก็เพิ่งจะกวาดรางวัลใหญ่จากเวทีสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบห้า
ได้ไปถึงแปดสาขาแปดรางวัลด้วยกัน
ส่วนรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมก็ตกไปเป็นของคุณธิระชุติกุล
ดีใจแทนทีมงานทุกคนแหละครับเพราะว่าตอนทำมันก็หนักกันพอสมควร
แล้วก็หนังแบบที่เราทำก็ตอนก่อนจะฉาย
แล้วก็จะไม่แน่ใจว่ามันจะยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยแบบพอออกมาประมาณนี้ก็ดีใจมากครับ
หายเหนื่อยไปรอบนึงแล้วตอนที่ฉายหนังที่คนดูก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
เคมีมีชอบมีไม่ชอบปนกันแต่ว่าโดยรวมก็ผมก็ดีใจที่เขามาดูกันเยอะ
รู้สึกโชคดีมากที่ ฟรีแลนซ์ไม่มีสมทบชายเข้าชิงด้วย
เลยได้สักรางวัลหนึ่ง ดีใจมากๆครับรู้สึกว่าเป็นบทที่ยากมาก
เราพยายามทำเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่แล้วเพราะว่าภาพยนตร์ต้องออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับ

เขารับหลายรางวัลไงหลายรางวัลแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ส่วนรางวัลภาพยนตร์ไทยที่ทำเงินสูงสุด
ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มอบให้แก่ภาพยนตร์
เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคหกตอนอวสานหงสาค่ะอีกทั้งก็ยังมีรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จ
มอบให้กับนักแสดงอาวุโส คุณมารศรีอิสรางกูลณอยุธยา และนักพากย์ชื่อดังคุณสมพงษ์วงรักไทยอีกด้วยค่ะ